มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ประชาชนก็ให้ความสนใจ
ก็คือมีบางกลุ่มอยากจะให้มีการเลือกตั้ง
คุณผู้ชมเองก็ส่งไลน์มาบอกว่าอยากจะให้มีการเลือกตั้งเหมือนกัน
แต่ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวในลักษณะของการชุมนุม

แล้วก็วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะ
มีภาพข่าวขึ้นด้วยนะคะซึ่งในการชุมนุมครั้งนี้ก็มีสามแกนนำที่เคยถูกออกไม้จับมาร่วมด้วย
เป็นการชุมนุมครั้งที่สองแล้วครั้งนี้นะคะอยู่ที่อนุสวรีประชาธิปไตย
บรรยากาศวุ่นวายเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมจะว่าเล็กน้อยไหม

เพราะว่านี่เป็นการนัดชุมนุม
นัดแรกที่เขาบอกว่าวันเสาร์ทุกวันเสาร์เดี๋ยวเราจะเจอกัน
และเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์มาเจอกันจริง ๆ ด้วยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
แต่เมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไปตรึงกำลังเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยนะคะ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องของการมาดูแลความปลอดภัยก็คือเรื่องของการตรวจบัตรต่างนี่แหละ
กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยเขาก็รู้สึกไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่

แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังห้ามไม่ให้เขาเรียกว่าอะไร
ให้ทำกิจกรรมต่างด้วยนะคะ
เพราะว่าก็มีเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ที่นำดอกไม้มาจัดวางมาเรียงรายจนเต็มพื้นที่
ทำให้ตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าพื้นที่ไม่ได้

ใช่ครับแล้วก็ขอตรวจบัตรประชาชน
ถ่ายรูปบัตรประชาชนทุกคน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำรั้วเหล็กมาทำเป็นแผงกั้น
โดยรอบอนุสวรีประชาธิปไตย
ห้ามไม่ให้ข้ามถนนไปมาบริเวณทางแยกทางเชื่อมต่าง
คือเจ้าหน้าที่เอามาวางไว้ตั้งแต่คืนวันที่เก้าแล้ว
จนถึงเช้าวันที่สิบพอกลุ่มผู้ชุมนุมมาถึงบอก
โอ้โหเจ้าหน้าที่ทำไมตรวจเข้มแบบนี้
ก็เลยไม่ค่อยจะพอใจกันเท่าไหร่นะครับ
ในกลุ่มของผู้ชุมนุมนี้ก็มีสารแก่นำที่ถูกสารออกหมายจับ
ก็คือนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิว
นายรังสิมันโรมและนายอานนท์นำพา
แล้วก็มีการประสัยย่อยริมถนนราชดำเนินนี่แหละค่ะ

ทวงถามไปยังทุกพรรคการเมืองค่ะว่า
ปีที่ผ่านมาเหตุใดจึงหายหน้าหายตา

หากไม่มาร่วมชุมนุมเมื่อมีการเลือกตั้งก็จะไม่รับการเลือกอีก
เพราะว่าเข้าตรงพื้นที่รอบอนุสวรีประชาธิปไตยไม่ได้ใช่ไหม
เขาก็เลยต้องมาอยู่ขอบโดยเฉพาะหน้าร้านแมคโดนัลเนี่ย

ดังนั้นจุดนี้เลยเป็นความวุ่นวายในช่วงบ่ายนะครับ
ฟังเสียงของแก่นำอย่างรังสิมันโรมฮะ

ความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงค่ำนะคะ
แก่นำทั้งสามคนยืนยันบนเวทีประสัยว่า
บุกจะบุกขึ้นบนฐานอนุสาวรีประชาธิปไตย
เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าเข้าใกล้ประชาธิปไตยมากที่สุด
ทำให้ตำรวจต้องคล้องแขนกันตั้งเป็นกำแพงมนุษย์กันเอาไว้
แต่สุดท้ายนะคะก็ไม่มีการบุกเข้าไปแต่อย่างใด
จากนั้นทั้งสามคนก็ประกาศว่าจะเดินทางไปที่สนปทุมวัน
หมายจับที่ถูกคุมตัวอยู่ที่สนปทุมวันตั้งแต่ช่วงเช้าหวานนี้

แล้วก็ขอให้ผู้ชุมนุมสลายตัวไม่เกินเวลาสามทุ่ม

ป้องกันไม่ให้ถูกนำมาเป็นข้ออ้างในการดำเนินคดี
แล้วก็มีรถตู้ของสนสำนักพระราชวัง
นำตัวไปส่งที่สนปทุมวันต่อไป
ก่อนหน้านี้นายเอกชัยถูกเจ้าหน้าที่ บุกจับ ที่บ้าน พักเลยนะครับพวกเรามีน้อยเกินไปในเวลานี้
ทั้งหมดแกนนำเขาก็เลยบอกว่าจะไปหาจะไปเยี่ยม
จนกระทั่งเมื่อเวลาสี่ทุ่มนะคะ
นางเยาวลักษณ์อนุพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนสนปทุมวัน
เพื่อนำหลักทรัพยื่นประกันตัวแกนนำทั้งสี่คนค่ะ
ก็มีวางเงินประกันเอาไว้คนละหนึ่งแสนบาทด้วย
แต่ว่าทางตำรวจให้ประกันตัวแกนนำสามคน
ก็คือนายอานนท์นายศิรวิทย์แล้วก็นายเอกชัย
ยกเว้นนายรังสิมันโรมนะ
เพราะพบว่ามีหมายจับเก่าค้างอยู่อยู่ที่โรงพักเมืองขอนแก่น
ที่ตำรวจอายัดตัวเอาไว้แล้ว
แล้วก็ส่งไปที่สพเมืองขอนแก่นนะคะ

นายรังสิมันโรมออกมาจากห้องพนักงานสอบสวน

กมือทักทายกลุ่มมวลชนนะคะ
ก่อนที่จะนำตัวขึ้นรถตู้ไปที่สพเมืองขอนแก่น
ส่วนนายศิรวิทย์นายเอกชัยนายอานนท์
อีกครั้ง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ
เขายังมีการยืนยันที่จะพบปะกันชุมนุมกันอีกทุกวันเสาร์ใช่ไหมคะ